ไปที่มหาสารคามคุณผู้ชมจู่ๆผู้ชายคนหนึ่งไปเขย่าประตูบ้านชาวบ้านเขา
เขย่าเสร็จนะเข้าไปที่บ้านเขาไปเดินเปิดถังน้ำกินอะไรไม่หมดเลย
ชาวบ้านก็โทรแจ้ง ตำรวจ ชิวเกิน โทรแจ้งตำรวจยันหว่างตำรวจ ยังไม่มาครับ ชิ ลไปเปล่า อ้อ ค่ะ

ก๊อฟน่ากลัวเสื้อเซอร์ก็ไม่ใส่ ดูดู แล้วอย่างเงี้ย
แล้วไม่รู้จะยังไงต่อเนี่ยชาวบ้านก็ แล้วถ้าบ้านไม่ล็อกล่ะ
นั่นอะดิเขาก็ต้องแจ้งความใช่ไหมเขาโทรแจ้งนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางคืนนะแต่ตอนคือตอนห้าทุ่มอะ
แต่เช้าแล้วตำรวจก็ยังไม่มาเลยก็เอาแล้วต้องต้องยังไงต่อดีล่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนี้อย่างที่เชอรี่บอก
เสื้อไม่ใส่ใส่เกงตัวเดียวมายืนเขย่าเขย่าประตูบ้าน
เสียงดังเออะโวยวายนะครับอยู่ที่ตำบลเกิ้ง
อำเภอเมืองมหาศาลคามเขย่าอยู่นานสองนานเพราะมันเปิดไม่ได้
นะฮะจากนั้นเนี่ยก็เดินไปเดินออกไปนี่เดินไปแล้วนะครับ
เจ้าของบ้านเอาเรื่องราวเอาภาพมาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก
แล้วบอกว่าอันตรายมากตรวจสอบล็อกบ้านให้ดี
เพื่อความปลอดภัยแจ้งตำรวจแล้วบอกกำลังมา
แต่ว่าจนเช้าก็ไม่มานะครับตำรวจมหาสารคามนะฮะ
เจ้าของบ้านคือคุณอังคณาอายุหกสิบสองปีบอกว่า
อยู่กับลูกสาวกับหลานรวมสามคนช่วงเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงมีการเขย่าประตูตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
ที่ประตูรั้วหน้าบ้านลูกสาวก็เลยเปิดไฟ
ที่โรงรถนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไร
ก็เลยรีบโทรหาตำรวจตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกำลังมา
สุดท้ายก็ยังไม่มาคุณผู้ชมครับ
ทีนี้เนี่ยก็เลยต้องหลบอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย
สุดท้ายชายคนนี้ก็เดินออกไปครับ

ส่วนชายคนนี้คาดว่าน่าจะเมายาแหละ
แต่ว่าโชคดีเขาไม่ได้ปีนเข้าไปทำร้ายคนในบ้านอะไรแบบนี้
ก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในโซเชียล
หวังว่าจะเตือนภัยกันนะฮะแล้วก็ต้องล็อกประตูบ้านให้ดีด้วยนะฮะนะฮะ
แล้วก็ฝากคุณตำรวจนะฮะช่วยมาดูหน่อย

แล้วก็ดูซิว่าเขาเมายาเอาไปบำบัดซะ
ฝากญาติพี่น้องดูแลด้วยแล้วกัน